ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเพราะว่ามีความคืบหน้า
ผู้ก่อเหตุเข้าไปมอบตัวแล้วกรณีในหนึ่งที่เป็นบุรุษพยาบาลของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่เขาพักเวรไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้ออยู่ดีถูกผู้ชายคนนึงโอ้โหทำร้ายเขาจนดั้งหัก
แล้วเขายืนยันว่าเขาไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครวันก็เข้าเวรอยู่ที่โรงพยาบาลงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายตัวผู้ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจแล้วบอกว่าเครียด
บอกว่าเครียดก็เลยก่อเหตุนี้
ตัวแฟนสาวของผู้ก่อเหตุก็ภรรยาของผู้ก่อเหตุอ้างว่า
แต่เครียดแล้วมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้
โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาถูกผู้ชายคนนึงที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ทำร้ายจนดั้งหักอะค่ะคือต่อยเข้าจมูกเลยอะ
ด้วยความที่ในหนึ่งบอกว่าผมก็พักเวร

แล้วโดนต่อยดั้งหักแบบนี้ตกใจมาก
หยิบมือถือมาถ่ายรูปผู้ก่อเหตุเอาไว้
ในหนึ่งคนเจ็บบอกผมงงจริงไม่รู้สาเหตุ
มั่นใจมากว่าผมไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
ปกติวันก็เข้าเวรอยู่แต่ในโรงพยาบาล
ตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะในหนึ่งบอกว่ายืนคุยโทรศัพท์

พอหันกลับเป็นจังหวะเดียวกันกับผู้ก่อเหตุขี่รถมาจอดแล้วต่อยเลยคือหันกลับไปปุ๊บผู้ก่อเหตุขี่รถแล้วต่อยปั๊บเลยอะนะคะ
แล้วต่อยแรงมากเลือดไหลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันเสาร์สิบสี่สิงหาคม

อาการบาดเจ็บตอนนี้ก็คือจมูกหักจนต้องผ่าตัดใหม่
เป็นแผลใต้กระบอกตาเลือดออกในตา

อยู่ข้างหน้าแล้วทีนี้ปรากฏว่าโดนทำร้าย ครับ มันพูดอะไรไหม พูดเขาพูดอะไรกับเราไหมต่อยคืออยู่ดีๆก็คือลงจากรถ ใช่ก็มาทำร้ายกลัวกลัวกลัวจริงๆครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามาทำร้ายเราเราทำไมอะครับ นี่นะคะคนก่อเหตุมอบตัวแล้วคุณผู้ชม
นายศักดาพยากรหรือในออฟอายุ

สาม มอบตัวที่สภ.พระนครศรีอยุธยา

ที่ร้านสะดวกซื้อหน้าโรงพยาบาล
แล้วผู้เสียหายยืนโทรศัพท์หันหลังอยู่
แล้วก็ต่อว่าเรื่องท่อรถจักรยานยนต์เขาเสียงดัง

เขาบอกว่าบุรุษพยาบาลด่าเขาว่าท่อเขาเสียงดัง
เขาก็เลยหันไปด่าว่าปากดีนัก
ตัวผู้เสียหายหันหน้ามาเขาก็ต่อยเลย

เนี่ยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เขาบอกต่อยไปครั้งเดียวแต่มันแรงมาก

หลังก่อเหตุก็เห็นข่าวว่ามีคนเอาเรื่องราวของบุรุษพยาบาลคนนี้
ที่ถูกวัยรุ่นต่อยหน้าไปโพสต์แล้วรูปที่แชร์กันรูปเขาเอง
ศักดาบอกเห็นแล้วรูปผมเองเห็นข่าวออกทีวีเห็นข่าวในโลกออนไลน์
ก็เลยตัดสินใจมอบตัวเพื่อรับผิด
แล้วก็ขอกราบขอโทษบุรุษพยาบาลคนนี้ด้วย

เตือนคนอื่นว่าอยากให้ใจเย็นกว่านี้ค่ะ
รู้ว่าผิดครับ ก็อยากจะขอโทษ

ใส่เห็นชัดเจนเป็นรูปร่างชัดเจนแล้ว
คือผมไม่รู้จักเขา คือถ้าเขาไม่มาด่าผมผมก็ไม่ทำ คนเราถ้าไม่รู้จักกันจริงๆเขาไม่มาทำ ก็มันเป็นอารมณ์กันชั่ววูบ ใช่ครับ

นะคะเตือนคนอื่นว่าให้ใจเย็นกว่านี้
แล้วก็กลับมาเตือนตัวเองด้วยนะคะ

ต้องไม่ก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะนางสาววัญชลี
บอกว่าคือสามีเนี่ยมีอาชีพเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์

ลูกชายก็ป่วยโควิดสิบเก้าเครียดมาหลายวัน
ภรรยาบอกก็พยายามปลอบใจแหละ
ก็ยอมรับว่าสิ่งที่สามีทำมันผิด
ก็อยากจะกราบขอโทษสังคมขอโทษผู้เสียหาย
จากนี้ก็ยินยอมให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ตอนแรกถ้ากลับมางี้
ถามว่าเป็นอะไร มีอะไรเปล่า เห็นดูเหมือนเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีเรื่องนิดหน่อย เขาบอกมีเรื่องอะไร บอกเออไปต่อยเขามาก็อยากจะขอโทษสังคม เกี่ยวกับแฟนด้วยค่ะที่เขาเครียดจริงๆแล้วมาโดนด่าอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างว่าลูกก็ติดโควิดสองคนเขาก็ทำงานคนเดียวเขาก็เลยเครียด

โดยเฉพาะในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้ทุกคนเขาก็เครียดกันนะคะ

ทีนี้ค่ะตัวบุรุษพยาบาลที่บาดเจ็บอะค่ะ
ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเข้าพบแพทย์ตรวจดูอาการที่ได้รับบาดเจ็บ
พอรู้ว่าตำรวจจับคนก่อเหตุได้
เขาก็รู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น
ตำรวจก็แจ้งข้อหาในศักดาผู้ก่อเหตุ

ให้เกิดอันตรายต่อกายและจิตใจ

คดีวิ่งราวทรัพย์และปล้นทรัพย์ติดคุกมาสิบสามปี
ติดคุกมาสิบสามปีเพิ่งออกมาเมื่อเนี่ยปีหกสองอะค่ะ
ต้องใจเย็นกว่านี้จริงนะคะ
โอ้โหตายตายตายนี่ยังไปเตือนคนอื่นอีกนะ
ศักดาก็อายุสามสิบสามแล้วไม่ใช่น้อยนะนะ